คุณผู้ชมครับภาพที่เราได้เห็นพร้อมกันได้ฟังพร้อมกันในวันนี้
หลังจากที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
เป็นการกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
ภายนอกถ้ำภายนอกโรงพยาบาลเป็นครั้งแรกนะครับ
เมื่อวานนี้ทางรัฐบาลและจังหวัดเชียงรายก็บอกแล้ว
ว่าวันนี้เดี๋ยวสิบแปดนาฬิกาก็แถลงข่าวฟังพร้อมกันนี่แหละ
ผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทย
คนที่จะมาเป็นพิธีกรผู้ที่จะสัมภาษณ์พูดคุยเปิดใจทั้งสิบสามคนเนี่ย
ก็ต้องคัดสรรหน่อยนะครับเพราะว่า คำถามแต่ละคำถาม ค่ะ
มันมีเรื่องของจิตใจของเด็ก
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องถือว่าเป็นตัวแทนนักข่าวทั่วโลกนะคะ

เป็นตัวแทนนักข่าวทั่วโลกเลยที่ได้คุยกับทีมหมูป่าเป็นครั้งแรก
ทีแรกเอ๊ะก็ใครจะมาทำหน้าที่นี้นะ
เราก็ทราบชื่ออยู่แหละแต่ก็ไม่กล้าพูดไป
กลัวจะเปลี่ยนหรือกลัวจะไม่ใช่นะครับ
ที่สุดแล้วก็คือคุณสุธิชัยหยุ่นนะครับผู้อาวุโสทางด้านสายงานข่าว
สื่อมวลชนอาวุโสนะครับที่ทำหน้าที่ในวันนี้การแถลงข่าวในวันนี้
ตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาจนถึงทุ่มกว่านะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีซึ่งก็ไปติดตามข่าวสารอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็เลยได้พูดคุยกับคุณสุธิชัยหยุ่นนะครับเกี่ยวกับการทำหน้าที่ในครั้งนี้
คุณสุธิชัยบอกว่าตอนแรกที่รู้ว่าต้องมาทำหน้าที่นี้
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายนะฮะ
เพราะว่าเป็นการสัมภาษณ์ ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นอีกเยอะเลย เป็นการสัมภาษณ์ที่มีความสุขครับเพราะได้สัมผัสกับเด็ก ที่มีความคิดความอ่านที่มีประสบการณ์ที่หายากยิ่ง ปกติผมสัมภาษณ์นักการเมืองสัมภาษณ์นักธุรกิจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องหนักๆเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง
นโยบายระดับชาติ แต่ว่าในกรณีหมูป่าเนี่ยผมเห็นว่ามันมีบทเรียนมากมายหลายอย่าง โดยเฉพาะถ้าให้หมูป่าเองพูดเล่า และ วิเคราะห์ว่าบทเรียนที่ได้นั้นคืออะไรเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมในฐานะเป็นคนข่าวเนี่ย
น่าจะสามารถที่จะช่วยให้เรื่องราวออกมาชัดเจน
สามารถที่จะสื่อกับสังคมทั่วไป
โดยผ่านคำถามต่างๆที่ผมรวบรวมจากสื่อมวลชนทั้งหลายแหล่ที่ส่งขึ้นมาครับ
ฉะนั้นเป็นการทำงานที่มีความสุขและสนุกครับ
ทุกคนก็มีคุณสุทธิชัยอยู่เป็นไอดอล นะครับ คุณสุทธิชัยก็เลยฝากบอกนักสื่อสารมวลชนทุกคนนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในครั้งนี้เนี่ย ค่ะ
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเลยนะฮะ
แล้วให้บทเรียนในหลากหลายมิติหลากหลายด้าน
โดยเฉพาะการทำงานของสื่อสารมวลชนด้านการเสนอข่าวสาร
ตรงนี้เชื่อว่าสื่อมวลชนเองก็จะได้เอามุมมองไปใช้ประโยชน์
เพื่อทำให้การนำเสนอข่าวสารเกิดประโยชน์กับสังคมที่สุดในอนาคตด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องรวบรวมคำถามจากทั้งสื่อไทย
ผ่านกระบวนการกลั่นกรองโดยนักจิตวิทยาว่าคำถามไหนเหมาะสมหรือไม่อย่างไร

คือมันต้องหลายอย่างจริงการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ